ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ชัยภูมิค่ะก็เป็นเรื่องของอาการคลุ้มคลั่งจากยาเสพติดเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปีนะคะเสพยาอย่างหนักจนมีอาการคลุมคลั่งอารวาส
อารวาสตอนแรกเนี่ยอารวาสกับภรรยาตัวเองก่อนนะคะทำร้ายร่างกายภรรยา
ภรรยาต้องแกล้งตายอะพี่อุ๋ยสุดท้ายก็ต้องพยายามหนี
ทีนี้ค่ะก็แจ้งตำรวจตอนที่แจ้งตำรวจรอบแรกเนี่ยตำรวจยังไม่ได้มา
เพราะว่ามันไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายเลยแจ้งตำรวจที่รู้จักกัน
พอตำรวจที่รู้จักกันมาพากู้ภัยมาด้วยพยายามจะระงับเหตุ
ชายคลั่งคนนี้มีมีด โอ้โหสู้กับตำรวจเอามีดฟันตำรวจ ครับ
จนตำรวจเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะสุดท้ายตำรวจต้องตัดสินใจยิงใส่ชายคลั่งคนนี้
กระสุนนัดสุดท้ายเข้าปากชายคลั่งคนนี้ล้มแล้วก็เสียชีวิตเลยค่ะ
ตำรวจสภห้วยยางค่ะพร้อมด้วยกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบเก้าตำบลห้วยยางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
นายธีรวุฒิตู้คำอายุสามสิบห้าปีนี่คือชายคลั่งที่ถูกตำรวจยิงจนเสียชีวิตค่ะ
ร่างอยู่ที่ป่าข้างบ้าน เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
ส่วนตำรวจที่เจ็บค่ะร้อยตำรวจรีสันติน้อยศรีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ห้วยยาง
คนนี้นะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมโดนฟันเวอะหวะเลย
ถูกฟันเข้าที่มือที่แขน จนเอ็นขาดนะคุณผู้ชม
ที่ศีรษะมีแผลถูกฟันอีกสองแผล แล้วแผลลึกถึงกระโหลก
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
เดี๋ยวไปดูที่บ้านหลังนี้ก่อนค่ะ รอบจะเป็นป่าเห็นไหมคะ
ยังมีคราบเลือด มีอาหารมีมีดทำครัวอยู่ในบ้าน
ก็คือชายคลั่งที่ถูกตำรวจยิงตายอะค่ะพี่สาวชื่อว่านางสาวบัววัน
เธอบอกว่าน้องชายเธอติดยาเสพติดอย่างหนัก
สองสามปีแล้วเสพยาตลอดเลยนี่คือผู้ตายนะคะ ครับ
นายธีรวุฒิตู้คำอายุสามสิบห้าปีนายธีรวุฒิคนนี้
พี่สาวบอกเสพยาตลอดต่อเนื่องมาสองสามปีนะคะ
โมงเช้าเมื่อวานน้องชายเธอกับภรรยาของน้องชาย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาเธอที่บ้านห่างกันสักประมาณกิโลหนึ่ง
ตอนอยู่บ้านก็ดูไม่มีอะไรเหมือนปกติ ก็เปลี่ยนเสื้อ
แต่เปลี่ยนเสื้อแบบสามสี่ตัวนะเธอก็งงพี่สาวก็งงทำไมน้องชาย
ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เปลี่ยนเสื้ออยู่นั่นแหละ
แล้วดูแววตาแบบหวาดระแวงมองซ้ายมองขวาดึงตัวภรรยาให้อยู่ใกล้ตลอด
จนภรรยากลับไปที่บ้าน น้องชายเธอก็หาอ้าวภรรยาอยู่ไหนหาไม่เจอ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมอันนี้จุดแรกนะหาภรรยาไม่เจอ
นายธีรวุฒิอลวาดเลยค่ะ แล้วก็รีบออกไปตามหาภรรยา
ไปบ้านญาติสามสี่หลังแถวนั้นไปหาภรรยา
รื้อไปทำลายข้าวของที่บ้านเขาจนเสียหาย
ตอนนั้นก็เลยแจ้งตำรวจกันแล้วรอบหนึ่งนะคะ
แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันยังไม่ได้มีคนเจ็บยังไม่ได้มีอะไร
ตำรวจไม่มาค่ะพี่อุ๋ยอันนี้พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกนะ

โมงเย็นเมื่อวานนี้ตัวนายธีรวุฒิก็กลับบ้าน
เจอภรรยาทำร้ายร่างกายภรรยาเลยค่ะ ใช่
จนภรรยาถึงขั้นต้องแกล้งตายคุณผู้ชม
แล้วอาศัยจังหวะที่นายธีรวุฒิเผลอ
ก็หนีออกมาทางหน้าต่างขี่รถจักรยานยนต์
ไปหาพี่สาวของนายธีรวุฒิ
คือตอนนั้นที่หนีได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
นายธีรวุฒิไปหาสายไฟ
จะมัดตัวภรรยาภรรยาแกล้งตายแล้วนะ
นายธีรวุฒิไปหาสายไฟจะมัดตัวภรรยา
นี่คือภรรยานะคะคือต้องหนีอะ
ทีนี้ค่ะตัวนายธิรวุฒิก็ถือมีด
ไปที่บ้านของพี่สาวอีกรอบหนึ่ง
ก็คือนางสาวบัววัน ไปหาภรรยาอีก
หาภรรยาอยู่นั่นแหละแต่ภรรยาก็หลบอยู่ที่บ้านเธอนะคะ
ก็เลยให้ภรรยาเนี่ยออกมาบังคับให้ภรรยาออกมา
นายธีรวุฒิไปลากออกมาเลยโอ้โหพี่สาวบอกกลัวมาก
กลัวน้องชายจะทำร้ายภรรยารีบโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจที่รู้จักกัน
ก็คือร้อยตำรวจรีสันติคนเจ็บอะค่ะคุณผู้ชมค่ะโทรหา
ร้อยตำรวจรีสันติก็เลยพากู้ภัยมาด้วยอีกคนนึงไปเลย
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุแล้วขอกำลังเสริมด้วย
นายธีรวุฒิกับภรรยานั่งคุยกันที่แคร่ไม้หน้าบ้านตอนแรกดูปกติ
ก็เลยเรียกตัวบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปโรงพักก็แล้วกัน
นายธิรวุฒิดึงตัวภรรยาให้ไปด้วยก็เลยยื้อยุดกันค่ะ
นายเทียรวุฒิเอามีดตัดอ้อยฟันกู้ภัยไปก่อนครั้งหนึ่งเฉียวหลัง
หันไปฟันร้อยตำรวจรีสันติจนบาดเจ็บ ทีเนี้ย
ร้อยตำรวจตรีสันติโดนฟันไปหลายแผลเวอะหวะอย่างที่บอก ครับ
ร้อยตำรวจรีสันติเลยตัดสินใจต้องใช้ปืนประจำกายยิงสวนไปสามนัด
ไอ้นัดสุดท้ายนัดที่สาม มันเข้าปากนายธีรวุฒิเลย
นายธีรวุฒิล้มแน่นิ่งและเสียชีวิตนะคะ ทีมข่าวของเราไปที่วัดบ้านปากช่องเสลืองทอง
ที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิเป็นสถานที่สวดพระอภิษฐรรมศพและชาปนกิจศพ
นายธีรวุฒิผู้เสียชีวิต ครอบครัวไปรับร่างจากนิติเวชโรงพยาบาลชุมแพจังหวัดขอนแก่นเมื่อเช้าวันนี้
บรรยากาศโศกเศร้านะคะ บ่ายสองโมงครึ่งชาปนกิจเลย
ตามความเชื่อว่าเป็นการเสียชีวิตแบบไม่ปกติอะค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
นางสาวกรชวันอายุยี่สิบเจ็ดเธออยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ
เธอบอกว่าสามีพูดคนเดียวเหมือนเพ้อค่ะ
พูดคนเดียวแล้วเมื่อวานเนี้ยพูดคนเดียวเหมือนคนขาดสติ
เดินไปเดินมาพูดอยู่คนเดียววนไปวนมาทำร้ายเธอค่ะ
ทำร้ายญาติด้วย ตำรวจมาระงับเหตุสามีเธอก็ไม่หยุดจริง
เธอก็ยืนยันว่าสามีเธอผิดจริงแหละที่เอามีดไปไล่ฟันตำรวจ
ตำรวจเป็นแผลเวอะหวะก็เลยโดนยิงสวนนัดสุดท้ายกระสุน
มันเข้าปากสามีเธอเลยเสียชีวิต เธอบอกว่าสามีไม่ได้เมาเหล้า
ปกติสามีเป็นคนดีขยันทำงานแต่สามีเสพยา
เริ่มเสพได้สองสามเดือนก่อนแต่เสพหนักหนักเนี่ย
สองสามวันที่ผ่านมาเธอก็ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจากคนไม่ดื่มเหล้า
ไม่อะไรขยันทำงาน อยู่ดีมาเสพยาเฉยเลยแล้วเสพหนักด้วยนะคะ
เธอก็บอกว่าเธอเข้าใจที่ตำรวจต้องยิงใส่เธอเข้าใจจริงว่ามันเป็นการป้องกันตัว
เพราะเธอก็เชื่อว่าถ้าตำรวจไม่ยิง ตำรวจตายแน่
บอกเลยว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ถ้าตำรวจไม่ยิงสวนเนี่ย

ปกติแกไม่เคยทำร้ายใครคือแกก็ไปไหนแกก็ไปด้วยกันแก
ไม่เคยทำร้ายอยู่ด้วยกันมาไม่เคยทำร้ายอะไรเลยมีมีเมื่อวานนี้แหละแก
ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไรก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นได้มีการทะเลาะกันไหม
ไม่มีค่ะหนูไม่ติดใจเพราะว่าแฟนหนูทำผิดเพราะว่าแฟนหนูไปฟันตำรวจก่อน
แต่สุดท้ายก็เลยไม่รู้ว่าเสพยามานานขนาดไหนแล้วนะพี่อุ๋ยเพราะพี่สาวบอกสองสามปีใช่ไหมคะ
ครับ แต่ภรรยาบอกสองสามเดือนแล้วเสพหนักๆเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเองอย่างเงี้ยค่ะ
นายอัศดาจันมาอายุเพิ่ง๑๙
เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นเมื่อวานได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจรีสันติ
ว่าไปช่วยหน่อยไประงับเหตุหน่อย
มีคนคลุ้มคลั่งเมายาเสพติดอารวาส
พอไปถึงเนี่ยเห็นตัวผู้ก่อเหตุ
กำลังยื้อฉุดกับภรรยากันอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ผู้ก่อเหตุหันมาเห็นเห็นตำรวจกับทางอาสา
ก็กอดคอภรรยาเหมือนล็อกภรรยาเอาไว้คุณผู้ชม
ร้อยตำรวจรีสันติก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุใจเย็นนะ
เดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักดีไหม
แต่ผู้ก่อเหตุโวยวายบอกว่าจะพาภรรยาไปด้วย
ถ้าจะไปไหนจะพาภรรยาไปด้วยเพราะเป็นคนขายยาเสพติด

ถ้าจะไปถ้าจะไปโรงพักต้องเอาภรรยาไปด้วยเพราะเป็นคนขายยาเสพติด
ร้อยตำรวจรีสันติกับตัวนายอัศดาร่วมกับตันยูอะค่ะ
ก็พยายามจะไปล็อกตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ผู้ก่อเหตุก็สะบัดตัวหลุดแล้วก้มไปหยิบมีดที่มันอยู่ตรงพื้น
ฟันใส่นายอัศดาร่วมกับตันยูก่อนนะคะ
เขาก็วิ่งหนีแล้วก็พยายามจะไปฟันร้อยตำรวจรีสันติ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนนะคะเหมือนตอนแรกเนี่ยยิงขู่ก่อนนะคะยิงขู่ก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าร้อยตำรวจรีสันติ เหมือนกับว่าพยายามที่จะสู้
สุดท้ายสู้ไม่ไหวเลยต้องยิงใส่ ยิงรวมรวมแล้วสามนัดนะคะ
นี่ค่ะก็พอทางนายอัศดาบอกเข้าไปดูเนี่ย
เห็นเลยว่าร้อยตำรวจรีสันติคือตัวซีดแล้วอะ
ที่โดนผู้ก่อเหตุคุ้มคลั่งคนนี้ฟันก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาล เขาก็ล้มลง
เขาก็ผมก็ยังไม่เห็นว่าเขาจับมีดครับ พอเขาจับมีดขึ้นมาเขาเงื้อจะฟันผมผมก็หันหลังหันหลังก็วิ่งเขาก็ฟันโดนหลังผม ฟันผมก่อนค่อยค่อยหันไปใส่ผู้หมวด ได้เห็นไหมครับว่าหันกลับไป ฟันผู้หมวดยังไงตอนตอนที่หัน ตอนที่ไปฟันผู้หมวดนี่ไม่เห็นครับ ทางนายอัษฎาบอกว่าคือจังหวะที่ตัวผู้ก่อเหตุถูกวิสามัญเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นจังหวะที่ผู้ก่อเหตุยืนคร่อมร้อยตำรวจตีสันติอยู่เลยอะ อืม
ตำรวจตีสันติคือไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วจริงจริงอะ
โดนยืนคล่อมอยู่อะ ก็เลยโอ้โหเนี่ยสองนัดสุดท้าย
วิสามันไปเลยนะคะ ร้อยตำรวจตีสันติน้อยศรี
ตอนนี้ถูกส่งต่อไปโรงพยาบาลชุมแพรอาการปลอดภัยแล้ว
ก็จากการตรวจสอบเนี่ยก็ได้ข้อมูลอย่างที่เล่าไปล่ะค่ะ
ก็ไประงับเหตุอะนะคะแต่นายธีรวุฒิผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอามีดฟันจนแผลเวอะหวะแล้วตัวตำรวจเองก็ล้มด้วย
โดนแบบยืนคล่อมอย่างนี้ค่ะก็เลยต้องยิงใส่
ก็เป็นลักษณะของการป้องกันตัวนะคะเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบ
เรื่องของการป้องกันในลักษณะแบบนี้นะคะ
นางสาวจันจิราอายุยี่สิบสามเธอก็บอกว่าพ่อเธอพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังไม่รู้สึกตัวต้องคอยสังเกตอาการ
ครอบครัวก็เตือนคุณพ่ออยู่บ่อยว่าระวังนะทำงานแบบนี้มันก็เสี่ยง
แต่ครอบครัวก็ทำใจระดับหนึ่งอะค่ะคนเป็นตำรวจก็มันก็เสี่ยงอยู่แล้ว
เหตุการณ์นี้มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นมันก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายนะคะ
ตัวตำรวจเองก็เจ็บตัวผู้ก่อเหตุก็ต้องมาถูกยิงตาย
แต่ตอนนี้ค่ะตัวลูกสาวบอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อมาก
คุณพ่อที่บาดเจ็บเนี่ยมือกับแขนซ้ายเนี่ยไม่รู้จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะ คือกระดูกหักสองท่อน แล้วเอ็นขาด ไม่สามารถต่อเส้นเอ็นได้
แต่ทางลูกสาวของร้อยตำรวจรีสันติเธอก็น่ารักมากเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเธอบอกว่าเธอขอโทษทางครอบครัวของผู้ตายด้วย
ถึงแม้ว่าจะเป็นชายคลั่งแล้วก็ถึงขั้นทำร้ายพ่อเธอจนเจ็บหนักเธอขอโทษนะเธอขอโทษครอบครัวของผู้ตายนะคะ
บอกว่าพ่อเธอก็ถือว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนก็แล้วกัน